หญิงวัยสามขวบที่มุกดาหารหายไปจากบ้านตั้งแต่เช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม ค่ะ
หลังจากนั้นอีก สามสี่ วันนะครับที่ออกตามหากันเนี่ย
ก็เจอน้องแต่ในสภาพก็คือเป็นศพแล้ว ใช่ค่ะ
ก็พยายามที่จะไล่ในการสืบสวนสอบสวนกันอยู่นะครับว่า
ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ทางแม่ทางพ่อทางครอบครัวมั่นใจว่ายังไงซะ
จากบ้านไปถึงจุดที่พบศพของเด็กเนี่ย
คือบริเวณภูเหล็กไฟ
เป็นเนินเขาโขดหินขึ้นไปเนี่ยห่างสักประมาณเกือบสองกิโลเมตรจากบ้านเนี่ย

ที่ลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้อยู่เนี่ย
ห่างระยะทางจากบ้านไปจุดที่พบศพเนี่ย
พบว่า หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร

อกจากนี้นะคะสภาพศพของน้องชมพู่ก็คือร่างกายเปลือยเปล่า

คุณพ่อกับคุณแม่บอกว่าน้องยังถอดเสื้อผ้าเองไม่เป็นด้วยซ้ำ
ที่บริเวณแถวจุดที่พบศพน้องชมพู่

เจอรองเท้าเจอกางเกงเสื้อไม่เจอไม่รู้ว่าหายไปไหน

รองเท้าแตะที่น้องชมพู่ใส่ไปวันที่หายตัวไปเนี่ย
ห่างจากศพสักสิบเมตร
กางเกงที่น้องใส่ไปห่างจากศพของน้องชมพู่ประมาณยี่สิบเมตร

ใช่ค่ะแต่ผู้ต้องสงสัยเนี่ยตำรวจบอกว่า
จากที่เราบอกคุณผู้ชมว่ามีผู้ต้องสงสัยเจ็ดคน
คุณผู้ชมล่าสุดแคบลงมาอีกนะคะ
มีผู้ต้องสงสัยสองคน
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด

แต่มันแคบลงมาเรื่อยมันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยค่ะ
ผลชนสูตรจากทางนิติเวศเนี่ยก็คือพบร่องรอย ตามร่างกาย

แต่อย่างละเอียดต้องรอก่อนนะครับว่า
มันคือร่องรอยแบบไหนอะไรยังไง
แต่พ่อกับแม่ หรือว่าลุงหรือว่าครอบครัว

เชื่อว่าน่าจะมีคนพาเด็กไปแล้วทำอะไรกับน้องนะครับ
แล้วก็เอาศพมาทิ้งไว้ตรงนี้
เพราะไม่น่าจะเดินขึ้นไปเพียงคนเดียวลำพังแบบนี้ได้
แบบเดินหลงไปเรื่อยแล้วก็ไปหมดเรี่ยวหมดแรงจนเสียชีวิต
หาทางกลับบ้านไม่เจอยังไงก็ขึ้นมาถึงจุดนี้ไม่ได้
เดี๋ยวเราค่อยไล่กันไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องเอาเรื่องเสื้อก่อนนะ
เสื้อที่ตอนนี้ยังหาไม่เจอเนี่ยซึ่งตำรวจมั่นใจว่า
ถ้าหาเจออย่างน้อยก็น่าจะเป็นเบาะแส
หรือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการคลี่คลายคดีได้
เสื้อของน้องชมพู่ที่ใส่ไปเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคม
เช้าวันนั้นที่อยู่ที่บ้านพ่อกับแม่ไปทำสวนกันเนี่ย
น้องชมพู่อยู่กับพี่สาวที่บ้านพี่สาวยุคสิบสาม
พี่สาวบอกเผลอหลับไปแป๊บเดียวอ้าวตื่นมาน้องหายไปแล้ว

วันนี้ครับเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนทั้งตำรวจชุดสืบสวนของภูทรภาคสี่
ตำรวจตระเวนชายแดนด้วยฝ่ายปกครองด้วย
เจ้าหน้าที่ป่าไม้อพรผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านกว่าหกสิบคน
แล้วก็นี่ฮะสุนัขดมกลิ่นนะ
มาร่วมกันออกค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมในจุดที่พบศพน้องชมพู่
ก็คือบนภูเหล็กไฟที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
หลักฐานสำคัญที่เจ้าหน้าที่ต้องการมากที่สุดในขณะนี้
คือเสื้อที่น้องชมพู่ใส่ไปในวันนั้นวันที่หายตัวไป
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็เอาเสื้อผ้าเก่าของน้องชมพู่
ที่ทางคุณพ่อคุณแม่ให้มาให้สุนัขดมกลิ่นได้ดม

เพื่อจะไล่ตามหา ต้องหาให้ได้นะครับ
สวนตำรวจภูทรภาคสี่เป็นหัวหน้าทีมค้นหา
วางแผนให้เจ้าหน้าที่ทุกนายแบ่งทีมค้นหาเสื้อของน้องชมพู่อย่างละเอียดนะครับ
โดยแบ่งเจ้าหน้าที่เป็นสามชุด เดินหน้าแบบเรียงเป็นกระดาน
กระจายออกค้นหาในสามเส้นทางเส้นทางที่หนึ่งเป็นเส้นทางอ่างกกนะฮะ
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่มีเด็กวัยเจ็ดขวบ อ้างว่าเห็นชายปริศนาใส่เสื้อสีส้ม
อุ้มน้องชมพู่ไปเดินไปทางป่ามันสำปะหลัง เส้นทางนี้จะอ้อมไปด้านข้าง
แล้วก็ลัดเลาะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้ นะฮะจะมีแหล่งน้ำชื่ออ่างกบอยู่ด้วย
สามารถกินประทังชีวิตได้ เป็นเส้นที่เดินง่ายที่สุด ค่ะ
ถ้าจะเดินจากบ้านน้องชมพู่แล้วมาถึงจุดภูเหล็กไฟ
อ่าถ้าจะพาเด็กมามาซ่อนตัวอยู่อะไรอยู่แถวเนี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้
ตามข้อมูลที่เด็กวัยเจ็ดขวบตอนนั้นเขาปีนต้นไม้อยู่ใช่ไหม
แล้วเขาบอกเขามองเห็นว่าเออมีผู้ชายเสื้อสีส้มตัวใหญ่ใหญ่มาอุ้มน้องชมพู่ไปเนี่ยนะครับ
เส้นทางที่สองที่เจ้าหน้าที่ค้นหาวันนี้คือที่ภูเหล็กไฟนะครับ
ทีมค้นหาขึ้นไปที่จุดที่พบศพเลยเดินจากสวนยางพาราแล้วก็แบบตรงขึ้นไปเลย
ตรงแหนวขึ้นไปเลยบนภูเหล็กไฟนี่นะฮะ
อีกเส้นทางหนึ่งนะครับเส้นทางที่สามที่ออกค้นหาเป็นเส้นทางหลังโรงเรียนบ้านกกอก
บริเวณด้านหลังโรงเรียนบ้านกกอกเนี่ยเป็นเส้นทางที่ยายเก็บผักหวาน
ไปเจอรองเท้าของน้องชมพู่โดยขึ้นจากป่าด้านหลังโรงเรียนกกอก
เลาะไปตามแนวป่าแล้วก็ผาหินแล้วขึ้นไปยังภูเหล็กไฟได้เช่นกัน
วันที่ไปเจอศพน้องชมพู่ช่วง ก่อนจะเจอศพเนี่ย
คือมีคนไปเจอรองเท้าแตะก่อนเจอรองเท้าแตะแล้วก็มาบอกกัน
ตอนนั้นก็โอ้โหใจชื้นดีใจกันสุดท้ายพอขึ้นไปตามหาตามรอยรองเท้าแตะ
ละหนึ่งตัวนะฮะหลังจากที่สุนัขดมกลิ่นได้ดม
เสื้อผ้าเก่าของน้องชมพู่ไปแล้วสามตัวนี้มีเจ้ายีน่าเจ้าฮาแบ็คนะ
เป็นสุนัขทหารจากกองกำลังสุรสักมนตรี แล้วอีกตัวหนึ่งคือเจ้าคามะนะครับ
เป็นสุนัขจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบสามสกลนคร
ที่ใส่ไปในวันหายตัวไปนะครับ

คนร้ายอาจจะเอาไปซุกซ่อนเอาไว้

ที่ใดที่หนึ่งก็ได้หลังก่อเหตุ

ขอรายละเอียดไปจากคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับ
ในชุดที่น้องชมพู่ใส่ในวันนั้นวันที่หายตัวไป
แม่บอกว่าลักษณะเป็นเสื้อกล้ามสีขาวแบบผู้ชายนะฮะ

เสื้อตัวนี้ พี่ชายที่เป็นลูกของพี่สาวแม่เนี่ย

เพราะว่าพี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ย
เขาอายุสิบขวบน้องชมพู่สามขวบ

ก่อนที่จะเกิดเหตุน้องชมพู่ใส่ไปแค่ครั้งเดียวแม่บอก

น้องชมพู่ก็ใส่แล้วก็บางทีก็ร้อนอะไรพวกนี้

แต่วันนั้นแม่ใส่ให้ เพราะเห็นว่าเออ หลวมสบายดีนะครับ
แล้วแม่ก็ไม่เคยถ่ายรูปลูกไว้ด้วยนะ
นี่นะฮะก็เลยเอาเท่าที่จำได้นะครับ
ขณะที่หายไปตอนนี้นะครับ

แต่กางเกงกับรองเท้าเนี่ยเจอแล้วนะครับ

ถ้าใครไปเจอเสื้อของน้องชมพู่นะ
อยู่ตรงจุดไหนก็แล้วแต่ที่ไปช่วยกันหาเนี่ย
ว่าชาวบ้านจะช่วยกันหาด้วยเนี่ยนะครับ
อย่าไปจับอย่าไปแตะอย่าไปต้องอย่าไปหยิบขึ้นมาเด็ดขาด
เอาแค่ให้ถ่ายรูปแล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่

งั้นเดี๋ยวหลักฐานถูกทำลายหมดนะครับ
และถ้าใครเจอนะครับ
ชาวบ้านเจอนะหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนเจอก็แล้วแต่
จนสามารถค้นหาเสื้อของน้องชมพู่กันได้เจอเนี่ยนะครับ
ตำรวจจะให้เงินเป็นขวัญกำลังใจในการหาเสื้อน้องชมพู่

อันนี้ไม่ใช่รางวัลนำจับผู้ต้องหานะครับ
อันนี้คือใครเจอเสื้อน้องชมพู่
ค่ะเพราะตอนนี้เชื่อว่าจะเป็นหลักฐานสำคัญต้องมีร่องรอยอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ

ทีมข่าวของเราได้สอบถามชุดที่เดินเท้าค้นหาพยานหลักฐานวันนี้ก็คือเสื้อของน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งเดินขึ้นไปยังเส้นทางภูเหล็กไฟไปตั้งแต่แปดโมงเช้า

ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากชุดที่เดินเท้าไปในชุดนี้
ชุดที่ขึ้นไปเส้นทางภูเหล็กไฟจุดที่พบศพน้องชมพู่เนี่ยนะ
คือนอกจากชุดนี้เขาจะแบ่งเป็นสามชุดใหญ่แล้วเนี่ย
ในชุดนี้เขายังไปย่อยเป็นอีกสี่ชุด
ค้นหาสี่ทิศคือทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก
กระจายกำลังออกไปอีกในระยะร้อยเมตร ของจุดที่พบศพนะฮะ
ปัญหาและอุปสรรคก็คือระยะทางที่ค่อนข้างไกล
จุดเป็นโขดหินสูงชันแล้วอากาศวันนี้ก็ร้อนมาก
ทำให้ยากต่อการทำงานนะสุนัขดมกลิ่นมันก็เหนื่อยนะครับ
ซึ่งไปตั้งแต่แปดโมงเช้าลงมาสี่โมงเย็น
ไม่เจอหลักฐานอะไรเลยนะฮะที่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่
เสื้อผ้าที่เป็นเสื้อที่หายไปหลักฐานอื่น
พยายามสแกนพื้นที่อย่างละเอียดแล้วโขดหินต่างก็พยายามดูแล้ว
ที่คาดว่าอาจจะเป็นจุดที่ซุกซ่อนเสื้อไว้ได้ก็ยังไม่เจอ
ไม่เจอเลยครับเดินตั้งแต่บริเวณตีนเขาไปถึงจุดที่ว่า พบ ศพ
แล้วก็ ระยะหนึ่งร้อยเมตรก็ตะเวนหาอีก ครับไม่เจออุปสรรคผมว่าน่าจะเป็นเทือกเขา
แล้วก็โขดหินอะไรต่างนะครับเพราะมันลก ไม่น่ามันหายากครับ
ก็แม้วันนี้ไม่เจอนะครับแต่ว่าชุดค้นหาบอกว่ายังไงก็หาต่อฮะ อืม
อะไรที่เป็นหลักฐานสำคัญที่จะเจอได้เนี่ยก็อยากให้เจอนะครับ
โดยเฉพาะเสื้อของน้องชมพู่ที่ทางชุดสืบสวนคาดว่าน่าจะมีร่องรอยอะไรบ้าง
ถ้าคนร้ายจะก่อเหตุกับน้องชมพู่แล้วก็ทิ้งหลักฐานร่องรอยอะไรไว้
ค่ะเพราะไม่อย่างนั้นเสื้อจะหายไปไหน
ใช่ค่ะแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะว่าคดีนี้มีความคืบหน้ามากนะคะ
เพราะตำรวจบอกเลยว่าผู้ต้องสงสัยที่เราเคยบอกไปว่ามีเจ็ดคน
ตอนนี้ตีวงแคบลงมาเหลือสองคน

ตำรวจบอกว่าจับผิดได้ว่าโกหกหลายอย่างเลย
แล้วไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือมีคลิปลามกอนาจารย์เต็มเลยครับ
คลี่คลายคดีนี้เป็นร้อยคนเลยค่ะ
แบ่งเป็นสามชุดแบบนี้นะคะชุดสืบสวนจากส่วนกลางของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

รับผิดชอบการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ของบุคคลต่างที่พบใกล้เคียงกับช่วงเวลาเกิดเหตุ
คือชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
รับผิดชอบการค้นหาตัวผู้ต้องสงสัย
แกนหาบุคคลที่เข้าข่ายว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง

ทั้งในมุกดาหารเองแล้วก็ที่สกลนคร
คือชุดสืบสวนภูทรจังหวัดมุกดาหาร
รับผิดชอบค้นหาพื้นที่ที่เกิดเหตุ
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานที่คาดว่ายังหลงเหลืออยู่
เป็นร้อยนายค่ะที่ติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
มาดูผู้ต้องสงสัยกันก่อนที่เราบอกคุณผู้ชมไป
ก่อนหน้านี้มีผู้ต้องสงสัยเจ็ดคนมีใครบ้าง
นายสมคิต บ้านของนายสมคิตเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่แค่สองร้อยเมตร
ในริน บ้านอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่สองร้อยเก้าสิบเมตรตามแผนผังนี้เลยนะคะ ครับ
นายเฉลิมบ้านอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่สองร้อยยี่สิบเมตร
เต้ยบ้านอยู่ห่างบ้านน้องชมพู่ร้อยแปดสิบเมตร

อยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่สองร้อยสิบเมตร
คนนี้เป็นคนแรกที่ไปพบศพน้องชมพู่
ผู้ต้องสงสัยคนที่หกในวาบ้านอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่ห้าร้อยห้าสิบเมตร
ตามแผนผังหน้าจอนี้เลยส่วนคนที่เจ็ดในแอ๋ม
ในแอ๋มเป็นคนเดียวในเจ็ดคนที่อยู่นอกหมู่บ้าน
อยู่ห่างจากบ้านของน้องชมพู่กว่าสี่สิบกิโลเมตรนะคะ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าตำรวจตีวงแคบลงมา
เหลือผู้ต้องสงสัยสองคน
คนนี้ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใครแต่ได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะครับ
เป็นคนที่ทำหน้าที่เก็บของป่าตัดต้นไม้
เจ้าหน้าที่เคยนำตัวไปสอบปากคำแล้วด้วยนะคะ
แต่จากการให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่น่าสงสัยหลายเรื่อง
เจ้าหน้าที่บอกว่าจับผิดได้เลยว่าโกหก
โกหกตำรวจหลายเรื่องเลยค่ะ
อีกคนนึงเคยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องทางเพศ
หมกมุ่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศ
เป็นหนึ่งในเจ็ดคนที่มีคลิปลามกอนาจารย์ในโทรศัพท์มือถือเยอะมากค่ะ
แล้วสิ่งที่ทำให้ตำรวจค่อนข้างมั่นใจ
ว่าสองคนนี้คือผู้ต้องสงสัยที่สามารถตีวงแคบลงมาได้
ก็เพราะว่าตามร่างกายของผู้ต้องสงสัยสองคนนี้
มีร่องรอยคล้ายกับถูกยิก
มีร่องรอยคล้ายกับถูกบาดบางจุดของลำตัว
เจ้าตัวบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นร่องรอยที่เข้าไปหาของป่าแล้วโดนบาดโดนควน
ตำรวจบอกว่ามันฟังดูแล้วไม่น่าเชื่อนะคะ

ที่เก็บได้จากศพของน้องชมพู่
นี่ค่ะมันแคบลงมาเรื่อย
เจ้าหน้าที่บอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เหลือแค่การตรวจพิสูจน์หลักฐานจากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลาง
ที่จะนำมาประกอบเพื่อเทียบเคียงกัน
ทำให้ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งค่ะ
ถ้าทั้งสองอย่างตรงกันทีนี้
ออกหมายจับได้เลยนะคะตำรวจบอก
รออีกไม่นานหมายจับมาแน่ อืม
ศพของน้องชมพู่ชาปนกิจไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะฮะ
ประชุมความคืบหน้าของคดีหาหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
เหมือนที่คุณเข็มมาสอนบอกว่าเขาขมวดวงให้แคบลง
เหลือสองผู้ต้องสงสัย
ไม่น่าเชื่อนะเรื่องนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ
หรือว่าขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล
เพราะในขณะที่ตำรวจได้ประชุมทีมสืบสวนสอบสวน
แล้วก็คาดว่าคนร้าย น่าจะมีผู้ต้องสงสัยอยู่สองคนในขณะนี้เนี่ย
เราไปกับร่างทรงที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะชื่อว่ายายอม
เราก็ให้ยายอมเนี่ยเขาช่วยไปลงไปดูอะไรให้ว่า
เสื้อของน้องชมพู่จะอยู่ตรงไหนมันจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ยายอมบอกว่าคนร้ายเนี่ยมีสองคน มีสองคนที่ก่อเหตุทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิต
ตรงกับข้อมูลของตำรวจเลย เออนี่นะฮะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับนี่ฮะไปกับยายอมนะครับ
ร่างทรงหญิงที่ชื่อยายอมคนนี้เป็นคนในพื้นที่แล้วเป็นญาติห่างกับครอบครัวน้องชมพู่
ก่อนที่จะไปกันในวันนี้เพื่อจะไปดูว่าเสื้อของน้องชมพู่จะอยู่ตรงไหน
ใครทำอะไรกับน้องชมพู่คนพาไปมีกี่คนเนี่ย
ตอนที่ญาติญาติพ่อแม่น้องชมพู่เขาหาน้องชมพู่กันอยู่ตอนที่ยังหาไม่เจอ
เคยไปถามยายอมนะ ตอนนั้นเนี่ยยายอมบอกว่าให้ขึ้นไปบนเขา
เพราะเห็นว่ามีคนอุ้มขึ้นไป แต่ตอนนั้นมันก็ยังชุลมุนวุ่นวายอยู่
ทางครอบครัวเขาเลยยังไม่ได้ขึ้นไป สุดท้ายแล้วเอ้า ไปพบน้องชมพู่เสียชีวิต
อยู่บนโขดหินบนภูเหล็กไฟจริง วันนี้ นี่ฮะยายยอมพาคุณภูริพัฒน์มาที่ไร่มันสำปะหลัง ค่ะ
ใกล้กับบ้านน้องชมพู่ถ้าจากจุดนี้เนี่ย
สามารถเดินขึ้นไป ยังจุด ที่เจอ ศพน้องชมพู่ ได้สองทาง เขา ไปไกลแล้ว เขายุ่ง ขึ้นมา ส่งนี้
ทางหนึ่งคือไปทางกอไผ่ใกล้ไร่มันสำปะหลัง
อีกทางหนึ่งไปทางสวนยางพารานะฮะก็ลองไปว่าเอ๊ะ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคนร้ายอุ้มน้องชมพู่มาขโมยมาลักพามาเนี่ย
ถ้าไปจากทางนี้เพราะมันใกล้บ้านน้องชมพู่
แล้วก็ทะลุไปยังภูเหล็กไฟได้เนี่ยน่าจะไปทางไหน
ยายอมก็เดินดูเดินดูอยู่ดีครับก็หยุดพักหนึ่ง
แล้วมีอาการสั่นเหมือนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยวท่านดูอีกทีนะเดี๋ยวเอาภาพมาอีกทีหนึ่งคอยดูนะ
มึงอย่าสั่นกู มันไม่ได้อยู่นี่เด้อชมพูนะ

เขาไปไกลแล้วเขาย่นขึ้นมาส่งเว้น
มันไม่ถึงแล้วไก่แล้วชมพูน่ะ

คนมีแม้นอยู่บ้านนี้เด้อเอานะ

เอาโหมันมาลูดไป เป่ามาคนดำ
ว่าสูงก็ไม่สูงคนอ้วน แต่ว่าเสื้อชมพูน่ะอยู่รีบหิน
บอกเนี่ยชมพู่ยังอยู่บนเขายังไม่ได้ไปไหน
แม้ว่าเมื่อวานจะชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้ว ยายอมบอกชมพู่ยังไม่ได้ไปไหนเพราะยังจับคนร้ายไม่ได้
คนร้ายไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี้เป็นคนหมู่บ้านอื่นมีสองคนนะ
มีคนดำจะสูงก็ไม่สูงกับคนอ้วน
ส่วนเสื้อน้องชมพู่เนี่ยอยู่ในซอกหินอืม
ยอมชี้เลยบอกนี่ไปทางนี้ไปทางนี้ค่ะนี่ฮะ
ไปร่ายบทสวดมนต์อยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่พักหนึ่งนี่ฮะ
ญาติญาติเขาก็ไปกันนะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปด้วย
นี่ฮะ สวนยางพาราตรงเนี้ยอยู่ดีๆยายยอมมาตรงนี้ อืม
แล้วก็มาสวดมนต์อะไรอยู่พักหนึ่งตรงนี้
เรียบทางนี่ไปนี่ อืม ไปทางนี้บ่แม่ อืม ไปทางนี้
นี่ฮะยายยอมบอกเส้นทางที่คนร้ายพาน้องชมพู่ไปเนี่ย
ทางนี้นะครับแล้วบอกว่าคนร้าย
มีสองคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขาคนหนึ่งรูปร่างอ้วนสูงใหญ่ผิวดำ
อีกคนนึงรูปร่างเตี้ยผิวขาวค่ะนะฮะคนที่ลงมือทำร้ายน้องชมพู่
ร่างทรงยายอมบอกว่ามีคนเดียวคือคนรูปร่างดำอ้วนสูงใหญ่
อีกคนนึงเนี่ยพยายามห้าม แต่ว่าชายอ้วนดำ
มีจิตไม่ปกติไม่ฟัง แล้วลงมือทำร้ายน้อง
ยายอมบอกว่าทั้งสองคนไม่ใช่คนในหมู่บ้าน เป็นคนนอกพื้นที่เข้ามาในหมู่บ้าน
จุดที่ทำร้ายน้องชมพู่ไม่ใช่จุดที่เจอศพยายอมบอกอืมอ่า
ดูแล้วดูหมดแล้วเข้าพิธงพิธีดูแล้ว
แต่จุดที่น้องชมพู่ถูกทำร้ายอยู่ห่างออกไปจากจุดที่เจอศพอีกหนึ่งกิโลเมตร
ให้ไปสังเกตตรงจุดนั้นเนี่ยที่น้องชมพู่ถูกทำร้าย
จะมีต้นเพชรอยู่สองต้น นะฮะแล้วก็มีต้นจิก
ปลูกอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับหลังจากนั้น
พอน้องชมพู่เสียชีวิตแล้วคนร้ายถึงเอาเสื้อของน้องชมพู่เนี่ยไปซุกเอาไว้เอาก้อนหินเนี่ยปิดทับอำพลางเอาไว้ ทำให้ยังไม่
ใครหาเจอ ยายยอมยังบอกว่าพอคนร้ายทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิตแล้ว
ก็อุ้มศพน้องมาทิ้งเอาไว้ตรงภูเหล็กไฟตรงโขดหินจุดที่พบศพ
โอ้ยชมพูน่ะไก่ แต่ว่าเขาเอาศพคืนมานะ
ไก่เห่ามันเข้าไปพูดลุบลงไปพูด มีจักคนแม่ที่เอาไป
สองคนบ้านเนาะเบอเด้อ มีแมนเด้อทางนี้นะเด้อ
ตายทั้งอื่นเพิ่นเอามาส่งชมพูน่ะผู้สองน่ะไม่ทำเผลอไม่ได้ทำอย่างเลย แต่ว่าห้ามห้ามอยู่ฮะผู้นี้น่ะผู้ดำสูงผู้อันนี้น่ะ อืม
อดไม่ได้ ขาดมีมานานแล้ว
เพราะว่าสายตาเพิ่นก็คาดคนผู้ที่เอาไปนี่
นี่ฮะ คือข้อมูลต่างตรงนี้ของยายยอมเนี่ย ค่ะ
ที่เขาทำพิธีแล้วเขาดูของเขาในวันนี้เนี่ยได้เอาไปบอกกับชุดสืบสวนของตำรวจ
เพื่อเป็นข้อมูลด้วยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ
ผู้ชมครับเพียงแต่ว่ายายอมเขาก็เอาข้อมูลตรงเนี้ยอ่า
ไปบอกทางตำรวจเอาไว้เผื่อจะเป็นข้อมูลประกอบกัน
เผื่อจะเป็นประโยชน์อะไรตรงไหนได้บ้างแต่ยายอมบอกว่า ให้ไปดูนู่นอะ
ตรงจุดที่ชี้ไปมันจะมีต้นจิกกับต้นเพชรอยู่สองต้น
ไปดูแถวนั้นแล้วแถวนั้นมันมีก้อนหินที่ผิดปกติอยู่
คนร้ายเอาเสื้อชมพู่ไปซ่อนไว้ตรงนั้น
และตอนนี้วิญญาณของน้องชมพู่ยังไม่ได้ไปไหนอืม
ยังอยู่ในสภาพไม่สวมใส่เสื้อผ้าหิวข้าวหิวขนม
ที่ยังไม่ไปไหนเพราะว่ายังจับคนร้ายไม่ได้ค่ะอ่า
ก็เลยยังเหมือนกับไม่ได้รับการปลดปล่อยอะไรประมาณอย่าง
เนี้ยนะครับอ่ายายอมก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่
คุ้มครองรักษาน้องชมพู่ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ให้จับคนร้ายได้เร็ว
คือก่อนหน้านี้ ยายอมก็มีญาติญาติน้องชมพู่มาถามแล้วล่ะ
ตอนที่หาไม่เจอก็บอกว่าเนี่ยมีคนพาไปอยู่บนเขา
แต่ตอนนั้นเขาก็ชุลมุนวุ่นวายอยู่เลยยังไม่ทันได้ไปดู อืม
เจอศพก่อนค่ะแล้วเด็กที่ว่าเคยเจอคนอุ้มน้องชมพู่ไปใส่เสื้อสีส้มเนี่ย
ตามข้อมูลก็คือบอกว่าคนนั้นก็ตัวใหญ่ใหญ่ ใช่ไหม ใช่ใช่
อันนี้หนึ่งในสองเนี่ยเป็นคนทำร้ายเลยเนี่ยยายยอมบอกก็ตัวใหญ่ใหญ่ อะ อืม
อันนี้อีกอีกหนึ่งด้านนะครับที่ทีมข่าวเราไปดูมานะฮะ
คือถ้าจะพูดถึงในด้านเรื่องของวิญญาณของน้องชมพู่อะค่ะ ครับ
ก็ต้องขออนุญาตไปคุยกับคุณลุงของน้องชมพู่อีกรอบหนึ่ง
คุณลุงชัยพลวิพาคุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่เมื่อวานนี้เราเล่าไป
ช่วงที่มีพิธีชาปนกิจศพน้องชมพู่แล้วก็เป็นการชาปนกิจแบบบริเวณด้านนอก
เขาจะใช้เป็นไม้สี่ด้านไม้ค้ำโลงศพอะค่ะ
เขาเรียกกันว่าเป็นไม้ข่มเหงไม้กักวิญญาณเนี่ยค่ะครับ
ไม้ทั้งสี่ด้านแบบนี้คือเอาไว้ประคองลงศพ
ไม่ให้เอ็นไปทางใดทางหนึ่งขณะที่กำลังมีพิธีชาปนกิจศพ
นี่คือภาพเมื่อวานที่เราต้องไปคุยกับคุณลุงของน้องชมพู่อีกรอบ
ก็เพราะว่าเมื่อวานคุณลุงยืนดูยืนจ้องเลย
แล้วคุณลุงบอกว่าตกใจมากที่ไม้ค้ำลงศพร่วงตกลงมาข้างหนึ่ง
ปกติจะไม่ร่วงลงมานี่เห็นไหมคะร่วงตกลงมาแบบนี้
คือคุณลุงมองว่าตามความเชื่อเนี่ย
เหมือนกับวิญญาณของน้องชมพู่พยายามจะสื่อสารว่า
น้องยังสู้อยู่นะวิญญาณของน้องยังไม่สงบสุขนะ
อยากจะให้จับคนร้ายที่ฆ่าน้องให้ได้ค่ะ
ไม้ไม้ข่มเหงครับ ไม้ข่มวิญญาณนะครับ ปกติมันไม่ล้มอยู่แล้ว
ไม่ล้มครับพอดีผมก็เพ่งอยู่นะผมผมก็พยายามเนี่ยจะคิดนะ
คิดว่าเออถ้าน้องไปดีน้องต้องนิ่งสงบ

อะไรมันก็ต้องสงบ บางคนเนี่ย กำลังเผาเนี่ยฝนตกฟ้าร้อง
บางทีผลเปียกเหมือนกับพยายามที่จะฝืนอะไรพวกนี้นะ
ฝืนลิขิตฝืนอะไรน่ะมันก็เรื่องความเชื่อดวงวิญญาณพวกนี้
บางทีวิญญาณเขาแข็งเขาอะไรก็เขาก็จะพยายามดิ้น
เท่าที่ผมคิดตอนนี้ก็คือน้องพยายามที่จะ ที่จะสื่อกับเราว่าเออ
เขายังสู้อยู่นะ อย่าเพิ่งลดละนะอะไรอย่างนี้นะ
เนี่ยค่ะก็วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณลุงของน้องชมพู่มาอีกรอบ

วิญญาณของน้องเหมือนกับพยายามจะมาสื่อสารมาบอกอะไรบางอย่างว่าสู้นะ
ครับ จับให้ได้นะคนร้ายที่ทำร้ายน้อง เราก็เลย ลงไปถามคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับ
คุณแม่ชื่อนางสาวิตรีคุณพ่อชื่อนายอนามัยวงศรีชานะครับ
กับแม่น้องชมพู่บอกว่า ถ้าในเรื่องของคดีความตอนนี้ก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาก
ที่ตำรวจกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเข้ามาช่วยกันหาหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อติดตามจับตัวคนร้ายให้ได้ แต่ว่าก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าครอบครัวเนี่ย
จะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้พ่อกับแม่บอกว่าตอนที่น้องชมพู่เกิดมาเนี่ยนะ
ตอนนั้นแม่กับพ่อยังคิดเลยว่าโอ้โหนี่เรามีลูกสาวทั้งสองคน
กังวลว่าจะมีเรื่องอะไรไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นกับลูกสาว เพราะว่าน้องชมพู่มีพี่สาวด้วยนะครับ
แล้วไม่ชอบดูข่าวเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเด็กเลยนะ
ก็ไม่คิดมาก่อนว่าวันหนึ่งมันจะมาเกิดเรื่องแบบนี้ เกิดขึ้นในครอบครัวของตัวเองกับลูกสาวของตัวเอง
แม่กับพ่อบอกว่าตั้งแต่ลูกสาวหายตัวไปแล้วสุดท้ายพบว่าเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
อย่างแม่เนี่ยบอกว่าเธอกับสามีเนี่ยนะ ไม่เคยคิดอยากดูสภาพศพลูกเลย
วันที่เจอศพยังไม่ขึ้นไปเลย ให้ลุงขึ้นไปนะฮะ ใช่ยังไม่กล้าดูเลยอะ
ไม่อยากรู้ว่าลูกมีแผลตรงไหน นะไม่อยากรู้ว่าคนร้ายทำร้ายน้องชมพู่ด้วยวิธีอะไรแบบไหนยังไง
ส่วนนี้ฮะเมื่อวานนี้วันเผาศพน้องชมพู่ แม่กับพ่อก็นั่งอยู่ในเต็นท์ เนี่ยฮะ
กอดรูปถ่ายของลูกสาวไว้ เพราะบอกว่าไม่อยากไปดูใกล้ๆนะ
เนื่องจากกลัวว่าหากเห็นสภาพศพลูก แล้วก็ร่างของลูกที่ถูกเผาเนี่ย
จะยิ่งทำใจไม่ได้ไปกันใหญ่เพราะตอนนี้ยอมรับว่าปลงไม่ลงทำใจไม่ได้
เรื่องพิธีเผาศพลูกสาวแล้วไม้กั้นศพที่เขาเรียกว่าไม้ข่มเหงเนี่ย
มันล้มลงอันหนึ่งเนี่ยแม่บอกว่าไม่คิดแบบที่ลุงบอกอะนะ
คือพ่อกับแม่เชื่อว่ายังไงเนี่ย น้องชมพู่คงไปสวรรค์แล้วนะครับ
อยากให้ลูกสาวไปสบายไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะ
เดี๋ยวตำรวจคงจับตัวคนร้ายได้เองไม่อยากคิดมากไปถึงว่าน้องชมพู่ยังไม่ไปไหน
ยังไม่หมดห่วงอะไรแบบเนี้ย แม่ของน้องชมพู่ยังเล่าถึงเรื่องที่
ก่อนจะเกิดเหตุนะครับที่จะเสียลูกสาวไปเนี่ย ก็คือตอนนี้รู้สึกว่ายังใช้ชีวิตอยู่กับ
น้องชมพู่ไม่คุ้มค่าเลยลูกสาวจากไปเร็วเหลือเกินอายุแค่สามสี่ขวบ
ก่อนที่น้องจะหายไปแม่ตั้งใจไว้ว่าสิบห้าพฤษภาคมนะ
จะพาน้องชมพู่กับพี่สาวเนี่ยลูกสาวคนโตเนี่ย
ไปซื้อกางเกงตัวใหม่กันเพราะว่าของเก่าใช้มาหลายปีจนมันสั้นเต๋อมากแล้ว
วันเกิด ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรให้กับลูกสาวเลยมีแต่เค้กก้อนเล็ก
ซึ่งยังจำวันนั้นได้ดีเนี่ยฮะ เมื่อวันเกิดของน้องชมพู่
ผ่านมาไม่นานก่อนที่จะหายไปแล้วเสียชีวิตเนี่ยแม่บอกว่าแม่กับพ่อเนี่ย
วันนั้นนะไปทำงานรับจ้างไถดินแต่เป็นวันเกิดของชมพู่
ก็รีบไปซื้อเค้กกลับมาที่บ้าน แล้วมาเป่าเทียนเป่าเค้กวันเกิด
ร้องเพลง Happy Birthday ให้ลูก พอเสร็จเรียบร้อย ค่ะ
แม่กับพ่อ ก็ต้องรีบออกไปรับจ้างไถดินต่อ เพราะต้องทำงานทำมาหากิน
ก็ปล่อยให้ลูกสาวกับพี่สาวกินเค้กกันต่อสองคนที่บ้าน
แต่น้องมีความสุขมากเลยตอนที่ได้กินเค้กเห็นตอนที่น้องนอนคว่ำแล้ว
มือจิ้มแล้วก็ถ่ายรูป อ๋อรูปนั้นก็คือรูปที่กินเค้กค่ะ
คือแม่มาก็แกะกล่องแล้วก็เอาเทียนปักแล้วก็บอกให้น้องเป่า
น้องเป่าเสร็จคือจิ้มเลย ยังนึกถึงโมเมนต์แบบนั้นอยู่เนอะ
ใช่แม่อยากจำแต่แบบนี้ค่ะ ทำเรื่องดีใช่ แม่ไม่อยากจำ
ไม่อยากเห็นว่าหน้าลูกมีแผลตรงนี้นะ ลูกตายสภาพแบบนี้นะครับ
ลูกโดนทำร้ายลูกโดนอะไรแม่ไม่อยากจำค่ะ
เพราะว่าเรามีลูกสาวสองคนแล้วก็ห่วงมาก ห่วงว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
พ่อแม่จะดูข่าวข่าวแบบนี้แม่ดูไม่ได้เลยนะ
ค่ะแม่ไม่เคยดูเลยค่ะแบบนี้เพราะว่าแม่เดาออกหมดแล้วแหละ
ถ้ามีพาดหัวข่าวแล้วไม่รู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เพราะแบบนี้แม่ถึงไม่ไปดูศพน้องไม่ดูหน้าน้องตอนอยู่ในโรง
เพราะว่ามันจะทำให้เราปงไม่ตกค่ะปงไม่ลงแล้วจะเกิดความอาฆาตแค้น
ถ้าจุดไฟแล้วคือโรงมันก็โดนไฟไหม้มันก็อาจจะยุบอาจจะอะไร
มีไม้มีอะไรตกลงมาค่ะแม่ไม่คิดอะไรแล้วก็แม่ ค่ะ
แม่ก็อยากจะบอกน้องว่าอย่าอาฆาตนะลูกอย่าจองกรรมจองเวร
ชอบที่ไหนก็ให้ไป ค่ะตำรวจท่านจะทำเองค่ะ คือเดี๋ยวเรื่องคนร้ายเดี๋ยวจะจับ
นี่แหละฮะครอบครัวของน้องชมพู่นะครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร
ทำงานรับจ้างทำสวนรับจ้างไถดิน ทำสวนทำไร่เนี่ยฮะ
หาเงินเลี้ยงลูกสาวสองคนทีเนี้ยพอเกิดเรื่องขึ้นกับน้องชมพู่
ก็แน่นอนว่าตอนนี้เป็นข่าวดัง ทุกคนก็สงสารน้องชมพู่ ค่ะ
ในโลกออนไลน์เนี่ยเขาก็มีการพูดถึง
หรือมีการวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าโอ้โหเนี่ยพอมีเหตุขึ้นกับน้องชมพู่
ตอนนี้พ่อกับแม่มีเงินบริจาคเข้ามาถึง๑๐๒๐ล้านบาทเลยนะ
แม่กับพ่อน้องชมพู่ฝากทีมข่าวไทยรัฐทีวีมาเรียนกับทุกท่านหน่อยนะครับว่า
ไม่เคยหากินกับศพลูกค่ะแม่น้องชมพู่ยืนยันว่า
ไม่เป็นความจริงเลยที่บอกว่าได้รับเงินบริจาคมาสิบล้านยี่สิบล้าน
มาดูบัญชีได้ตอนนี้มีเงินอยู่ห้าหมื่นกว่าบาท ห้าหมื่นกว่าบาทเนี่ย
อันนี้คือมีคนที่เขาสงสารเห็นใจเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก
เขาโอนมาให้คนละเล็กคนละน้อย ในวันที่รู้ข่าวว่าเจอศพลูกสาวก็คือน้องชมพู่
แม่กับพ่อยืนยันว่าไม่เคยเปิดบริจาคอะไรทั้งสิ้น เงินที่ได้รับมา
ก็เอาไปซื้ออาหารซื้อน้ำดื่มมาให้กับเจ้าหน้าที่นะ
ในตอนที่มาช่วยกันค้นหาหาพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดคนร้าย
ที่มาทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิตนี่แหละเพราะฉะนั้น
ฝากเรียนกับทุกคนด้วยว่าพ่อกับแม่น้องชมพู่
ไม่เคยเปิดรับบริจาคเงินอะไรทั้งสิ้น แล้วไม่ได้หากินกับ ค่ะ
การเสียชีวิตของลูกสาวพ่อกับแม่ขอฝากยืนยันมาอย่างนี้
ครับ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะ นะคะ
เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าทางคดีให้ต่อเนื่องค่ะ